ถึงยังจะไม่เป็นครอบครัวมีลูกมีหลานอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ว่าเรื่องหัวใจเขาก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนนะ
สำหรับคุณออมสุชาค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ผ่านวันเกิดเบิร์ตเดย์ฝ่ายชายกันไปนะคะ
ออมตั้งใจทำสิ่งหนึ่งให้คุณแอมมากเลยนะ

ค้กไง ผู้หญิงเราอะเวลารักใครก็จะชอบประดิษฐ์ประดอย
ทำของจุ๊กจิ๊กให้นะคะ

พร้อมกับอวยพรวันเกิดให้ฝ่ายชายด้วยนะคะ

เซอร์ไพรส์อะไรให้คุณแอมบ้างหรือเปล่า
ออมบอกว่ามีเค้กที่ลงมือทำเองนะคะ
ก็คือแต่งหน้าเค้กด้วยตัวเองเอาไปเบิร์ตเดย์ให้
แล้วก็มีของขวัญเล็กน้อยให้ด้วย
ก่อนจะแอบกระซิบว่าความสัมพันธ์ตอนนี้
ถึงจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่มันก็ลงตัว
ภาพนี้หวานมากเลยนะพักแขน
เอามือแบบไปกอดที่คอนะคะ
ไปฟังออมสุชาเปิดใจเลยค่ะ
ทำบุญค่ะทำบุญตักบาทกินข้าว
ก็มีของขวัญเล็กน้อยให้อะไรอย่างนี้
ของใช้เล็กน้อยที่เขาคิดว่าเขาจะได้ใช้
คือเค้กก็ต้องมีใช่ไหมวันเกิดอะไรอย่างนี้
แล้วบังเอิญว่าได้แบบว่าร้านนั้นเขาให้แต่งหน้าเค้กเอง
ใช่ก็เลยแบบแต่งหน้าเค้กให้เขา

ท่านั้นอาจจะเป็นท่าเบสิกอะไรอย่างนี้แบบพักแขน
ค่ะก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ลงรูปอะไรแบบนี้
เวลาเจอกันไม่ได้มากขึ้น
นะคะไปฟังสัมภาษณ์ของคุณแอมพิธานก่อนหน้านี้บอกว่าความรักครั้งใหม่ถ้าเจอคนที่ใช่ก็จะแต่งเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้แต่งหรือเปล่านะคะก็คุณแอมนี่อายุสามสิบเจ็ดละ เกิดสองตุลาคมนะคะก็เหมาะสมเหมาะเจาะเลยเนาะ อืม ค่ะ